เราอยู่บ้านหรือว่าเราอยู่ตึกสูงหรือว่า

ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามันสั่น

ที่จริงมันก็อาจจะต้องรู้สึกว่าผมอยู่ตึก

ก็บอกว่ารู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือน

แค่ประมาณเก้ากิโลเมตรเท่านั้นเอง

ดูรายละเอียดเรื่องของแผ่นดินไหวก่อนนะครับ
ขนาด หกจุดสี่ นะครับในประเทศเมียนมา

ห่างออกไปความลึกก่อน

สักประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรในจุดศูนย์กลาง

แรงสั่นสะเทือนครับรับรู้ได้ในหลายพื้นที่ครับ

ในพื้นที่ภาคเหนือในกรุงเทพ

รู้ถึงแรงสันสะเทือนเช่นเดียวกันนะครับนะฮะมีอาฟเตอร์ช็อกตามมาหลายครั้งด้วยนะฮะ
คุณผู้ชมครับเนี่ยที่โรงเรียนวัดหนองออนอำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ครับ
ทั้งครูและนักเรียนนั้นก็เรียนหนังสืออยู่ก็ปรากฏว่า วิ่งแตกตื่นนะครับ
หนีออกจากอาคารเรียนครับมายังที่โล่งนะฮะ เพื่อความปลอดภัย
สำหรับที่โรงเรียนแห่งนี้นะครับที่แม่แตงเชียงใหม่
และปรากฏว่าเบื้องต้นนั้นไปเจอรอยแตกร้าวบริเวณโคนเสาของตัวอาคารด้านหลังครับ
มีรอยร้าว เนี่ยคุณผู้ชมฮะมีเศษปูนนะครับหลุดออกมา
มองเห็นโครงเหล็กด้านในของเสาอาคารครับโรงเรียนก็ต้องประสานเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
มาดำเนินการสำรวจความเสียหายนะครับแล้วก็ประเมินการซ่อมแซม
เป็นการเร่งด่วนนะฮะจากเชียงใหม่ครับไปดูเชียงราย
โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะครับ คนไข้บุคลากรทางการแพทย์ครับ
โอ้โหนี่ต้องอบพยพหนีออกมาในช่วงที่เกิดเหตุนะครับ
ความเสียหายที่เกิดขึ้นบริเวณส่วนต่อขยายจุดเชื่อมระหว่างอาคารเก่า
และอาคารใหม่ครับแตกเป็นรอยยาวฝ่ายโยธาธิการจังหวัด
ก็ต้องตรวจสอบโครงสร้างเพื่อความปลอดภัย อีกที่หนึ่งคือที่พะเยานะฮะ ค่ะ ค่ะ
มีภาพวงจรปิดครับเป็นร้านสะดวกซื้อจับภาพสินค้าบนชั้นวาง
มีการสั่นสะเทือนนะครับในช่วงที่เกิดเหตุ นี่คุณผู้ชมฮะ
เนี่ยมันสั่นนะมันแกว่งเลยเนี่ยนะครับ ให้ดูชัดนะฮะ
โอ้โหชัดเลยนะคะนี่ นะคะชั้นวางสินค้าดูสิคะ ครับ ใช่
ส่วนต้นไม้ครับอยู่ใกล้กับร้านกาแฟภายในปั๊มน้ำมัน
ก็สั่นนะฮะตอนที่เกิดแผ่นดินไหวเช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชม
โคมไฟนี่จะเห็นชัดนะคะ และนี่คือผลพวงนะ ครับ
ที่ที่เกิดขึ้น นอกจากนี้มีอีกที่หนึ่งคุณผู้ชมฮะ ที่เกิดขึ้นนะคะ
ทางอีสานนะครับที่จังหวัดสกลนครนะครับ
โยธาธิการและผังเมืองจังหวัดนะฮะยืนยันว่ารอยร้าวของปูน ที่พบนะครับ
บริเวณอาคารเก้าชั้นนะเป็นตึกอุบัติเหตุฉุกเฉินครับ
โรงพยาบาลศูนย์สกลนครเป็นรอยร้าวเก่า
โครงสร้างอาคารไม่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้น
แต่ว่าเพื่อความมั่นใจครับก็ต้องประสานเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญ
จากวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยครับมาช่วยตรวจสอบโครงสร้างอาคารอย่างละเอียดอีกครั้งนะฮะ
นี่เป็นภาพรวมครับที่รวบรวมมานะฮะ
หลังจากเกิดแผ่นดินไหวที่ประเทศเมียนมาเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะฮะ
ก็ส่วนหนึ่งแล้วก็คือช่วงเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยประมาณสักแปดโมงครึ่งได้
ก็เป็นช่วงเวลาที่คนที่ทำงานก็เข้าที่ทำงานแล้ว
เด็กนักเรียนก็อยู่ในห้องเรียนกำลังเริ่มเรียนหนังสือกันในชั่วโมงแรกเนี่ยนะคะ
เพราะฉะนั้นแผ่นดินไหวและแรงสรรสะเทือนที่เกิดขึ้นเนี่ย
ก็เป็นช่วงเวลาที่ครูก็อยู่กับเด็กนักเรียน
ให้คุณผู้ชมดูอีกหนึ่งภาพอันนี้คือภาพที่ศูนย์เด็กเล็กจังหวัดลำปางค่ะ
นี่คือตอนที่เกิดแผ่นดินไหวเด็กก็อยู่กับคุณครูในห้องเรียนแล้วเนี่ยค่ะ
ก็ต้องพากันมาหลบอยู่ใต้โต๊ะ แหมแต่อันนี้เขาก็เตรียมความพร้อมดีนะคะไอ้คุณผู้ชมได้ ฮะ
ดูคลิปนี้เต็มๆกันหน่อย ค่ะ เข้าใต้ โต๊ะครับ เข้าใต้โต๊ะครับ ทุกคนเข้าใต้โต๊ะนะอยู่ใต้โต๊ะโอเคไหมครับ ทุกคนโอเคไหมครับ เดี๋ยวฟังคุณครูนะ ว่ามันจะสั่นแหมก็นอ โอเคค่ะ โอเค

ครูไอซ์ค่ะซึ่งเป็นครูประจำชั้นก็พาเด็กๆของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กลำปางไปหลบใต้โต๊ะ
นี่อันนี้ก็คือถือว่า ปฏิบัติตัวได้อย่างถูกต้องเลยนะคะ
เด็กๆก็รู้วิธีนะคะหลังเกิดแผ่นดินไหวที่ฝั่งเมียนมา หกจุดสี่ ห่างจากหนึ่งกิโลเมตร
จากอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายแล้วต้องคอยเช็คคอยถามเด็กว่าใครเป็นอะไรหรือเปล่า
แต่ก็อย่างที่เห็นแล้วค่ะเด็กก็ส่งสัญญาณว่าโอเคทุกคนก็หลบอยู่ใต้โต๊ะ
แล้วก็จะมีภาพวงจรปิดในห้องเรียนของโรงเรียนเทศบาลสองหนองบัวที่จังหวัดเชียงราย
ก็จับภาพเหตุการณ์แผ่นดินไหวได้ทันแล้วจะเห็นว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมดู
พอเกิดแผ่นดินไหวขึ้นเด็กก็เนี่ยค่ะหลบอยู่ใต้โต๊ะกันนะคะ
คุณครูก็อบพยพนักเรียนทั้งหมดออกจากอาคารเพื่อความปลอดภัย
แล้วหลังจากนั้นก็ออกจากห้องเรียนค่ะ
อันนี้คือภาพที่ ห้องเรียนของโรงเรียนเทศบาลสองที่จังหวัดเชียงราย
อีกโรงเรียนหนึ่งในเชียงรายพอเกิดแผ่นดินไหว
คุณครูก็พาเด็กออกมานอกอาคารแบบนี้ค่ะ
แบบนี้ก็เพื่อความปลอดภัยนะคะ ครับ
ส่วนอีกหนึ่งคลิปนะคะเป็นคลิปที่ครูกวาง
ครูที่เชียงรายบันทึกภาพขณะพาเด็กมาอยู่ที่สนามฟุตบอลของโรงเรียน

ที่เชียงรายนี่คือรับรู้ได้นะคะ
ก็มีการ พาเด็กออกมาอยู่ในที่ปลอดภัยกัน
อยู่ที่สนามฟุตบอลซึ่งเป็นที่โล่งแจ้ง

เด็กลูกศิษย์ว่าปลอดภัยหรือเปล่า
ก็พบว่าทุกคนปลอดภัยดี
แล้วก็ยังมีเด็กโดยเฉพาะที่จังหวัดเชียงราย
อีกหลายแห่งอบพยพมาอยู่ในที่โล่งแจ้งแบบนี้

รวมถึงร้านค้าต่างในเมืองเชียงราย
ต่างก็รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนจากเหตุการณ์นี้ด้วยโอ้โห

เขาก็จะมีการฝึกซ้อมเตรียมการ

ก็ต้องออกมาอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง
นั่นคือที่เชียงรายจังหวัดใกล้เคียงอย่างเชียงใหม่นะคะที่อำเภอแม่อาย
ร้านมินิมาตรก็เนี่ยจับภาพเอาไว้ได้ก็จะเห็นว่าข้าวของเนี่ยล้มลงมาระเนระนาดนะคะ
แรงสั่นสะเทือนยังรับรู้ถึงคนที่อยู่บนตึกสูงในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วย
อันนี้ให้ดูภาพอีกมุมหนึ่งนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะโอ้นี่ชั้นโยกเลยนะคะ ข้าวของ ก็หลายพื้นที่ค่ะโดยเฉพาะในโซนเหนือ ครับ
เนี่ยเพราะว่าแผ่นดินไหวเนี่ยเกิดขึ้นที่ฝั่งเมียนมานะคะก็รับรู้ได้วันนี้ถึงกรุงเทพและปริมณฑลด้วยค่ะ
ครับนะฮะห่างจากตัวอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะฮะประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับ

ถ้าอยู่ในตัวอาคารออกไม่ได้ก็ต้องหาที่ที่มันมีที่กำบังใต้โต๊ะใต้อะไรเข้าไปหลบอยู่
แต่ถ้าออกมาจากตึกได้ก็ออกมาอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งก็จะปลอดภัยนะคะ

เนี่ยค่ะ คุณผู้ชมฮะ เนี่ยต้องโหยุงนะอันตรายนะ
นะครับแต่ว่ายังไม่มีรายงานในส่วนความเสียหายนะฮะ ในฝั่งของประเทศเมียนมาซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวนะครับ คุณผู้ชม ค่ะค่ะอืม ค่ะ